พูดถึงเรื่องคดีวันนี้ที่ต้องติดตาม
ทั้งของพรรคอนาคตใหม่แล้วก็พรรคไทยรักษาชาติ

ดังนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยยังมีคดีทำนองนี้อีกหลายพักเหมือนกัน
เป็นการวัดใจการทำงานของกรกตเหมือนกันนะคะ
ไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากอาจารย์สุภาพเลยค่ะ

ขออธิบายเพื่อทำความเข้าใจตรงกัน
กับข่าวที่ นำเสนอไปเมื่อสักครู่เรื่องของพรรคไทยรักษาชาติ
ตกลงว่าบ่ายโมงครึ่งวันนี้

จะเป็นการประชุมคณะตุลาการสารรัฐมนูล
เพื่อนำไปสู่การอภิปราย

จะเป็นการพิจารณา รายละเอียดคำร้องของกกต.

ที่เขายื่นกันไปก่อนหน้านี้

พอหลังจากบ่ายวันนี้

มติว่าจะดำเนินขั้นตอน

แนวทางที่หนึ่ง

แนวทางที่หนึ่ง

ตในฐานะผู้ร้อง

ไทยรักษาชาติในฐานะผู้ถูกร้อง ได้ชี้แจงข้อ

ทั้งสองฝ่ายได้ชี้แจงข้อเท็จจริง

สารก็จะกำหนดวันเปิดการ
พิจารณาคดี
สารจะกำหนดวันเปิดพิจารณาคดี แล้วก็ไต่สวนพ

ถ้าเป็นแนวทางนี้ ถ้าเป็นแนวทางนี้นะ กระบวนการพิจารณา
ไต่สวนก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ตอบไม่ได้หรอกครับ ว่าใช้เวลานานแค่ไหน
นี่แนวทางที่หนึ่ง ก็คือไต่สวนทั้งสองฝ่าย ส่วนแนวทางที่สอง ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า
ข้อมูลคำร้องของกกตมีความชัดเจนแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดห้องพิจารณาคดี
ไม่จำเป็นต้องไต่สวนไม่จำเป็นต้องสืบสวนเพิ่มเติม ถ้าเป็นอย่างนี้ ศาลก็จะนัดวันลงมติ
แล้วก็อ่านคำตัดสินได้เลย ถ้าเป็นแนวทางนี้จบเร็ว จบเร็ว ไม่ต้องไต่สวน ทั้งสองฝ่าย
ฉะนั้นวันนี้บ่ายโมงครึ่งที่ต้องจับตาดูก็คือว่า จับตาดูว่า

จะดำเนินการตามแนวทางไหน แต่ถึงจะเป็นแนวทางที่หนึ่ง
คือ ช้าหน่อย แต่ว่ายังไงยังไงก็ จะต้องตัดสินออกมาคิดว่าตัดสินออกมาก่อนมีการเลือกตั้ง
เอาทีนี้ ถ้าไปดูรายละเอียด ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้มาก็จะรู้นะครับว่า

ของคำร้องจากกกต และแนวทางการต่อสู้ของพรรคไทยรักษาชาติ

สรุปอีกทีนึง คำร้องของกกตนั้นเนี่ยปรากฏเป็นข่าวชัดเจนแล้วในข้อกล่าวหาว่า

แต่ว่าแนวทางคำชี้แจงต่อสู้คดีของไทยรักษาชาติเนี่ย ก็เป็นเป็นข่าวมาแล้ว
ว่าเขาต่อสู้ในประเด็นไหน
เขายื่นคำร้องไว้ก่อนหน้านี้ยี่สิบหน้า เขายื่นรายชื่อพยานห้าราย
แต่ว่าไฮไลท์สาระสำคัญที่สุด

เขาบอกว่าไม่มีกฎหมายใดกำหนดห้ามมิให้ทูลกระหม่อมดำรงการเมืองในฐานะ

การเสนอพระนามเป็นความประสงค์ของพระองค์ท่าน
มิใช่เป็นการแอบอ้างโดยพลการ นี่ไฮไลท์ที่เขาจะต่อสู้อยู่ตรงนี้
ฉะนั้นบ่ายวันนี้ ไม่ใช่วันตัดสิน แต่บ่ายวันนี้ จะติดต้องติดตามดูว่า
สารรัฐมนูลใช้แนวทางไหน แนวทางที่หนึ่งหรือแนวทางที่สอง
แนวทางจะเร็วหรือแนวทางจะ
ช้า ส่วนอีกคดีหนึ่งที่ ผมว่าคนก็สนใจกันเยอะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเก้าโมงครึ่ง
คุณธนาธร ไปที่อัยการแล้วนะครับ เพื่อไป เข้าพบอัยการที่ดูแลคดี
คดีเรื่องความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ที่ตัวแทนคสช.
เป็นคนแจ้งดำเนินคดีกับคุณธนทร
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่คนติดตามให้ความสนใจกันมาก
แต่ว่าสุดท้าย อายการก็นัด นัดว่า
จะสั่งคดียังไงเนี่ยวันที่ยี่สิบหก มีนาคมหลังวันเลือกตั้ง
ก็หมดเรื่องไปก็แปลว่าคุณธนาธร เดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้ง
โดยไม่ต้องกังวลคดีนี้ เพราะว่าเขา
สุดจะชี้ว่าฟ้องหรือไม่ฟ้อง วันที่ยี่สิบหกมีนา วันที่ยี่สิบหกมีนา
เอาทีนี้อีกคดีหนึ่ง ร้อนเหมือนกัน คดีโต๊ะจีนของพรรคพลัง
ประชารัฐ เมื่อวานเนี่ยคุณเอกชัยหงส์กังวาน เขาเป็นกลุ่มคน
อยากเลือกตั้ง เขาไปที่กกต แล้วไปบอกว่าเรียกร้อง
ให้กรกต พิจารณาคำร้องการจัดงานระดมทุนของพรรคพลัง
ประชารัฐให้รวดเร็ว ให้รวดเร็ว ก็เขาบอกว่าควรจะใช้มาตรฐาน
เดียวกับที่กกตดำเนินการยุบพรรคไทยรักษาชาติ เพราะ
ของพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยสองสามวันส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยแต่ว่า
นี่ของพักพลังประชารัฐ คุณเอกชัยบอกสองเดือนกว่าแล้วนะ ยัง
ไม่ไปถึงไหน ก็ไปทวงถาม ไปเรียกร้องให้ใช้บรรทัศน์เดียว
กัน อันนี้คนก็ติดตามกันอยู่เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐก็
โดดเด่น ว่าเรื่องนี้ตกลงกกตจะเอายังไง ฉะนั้น สิ่ง
ที่ เราต้องย้ำกันมาตลอดก็คือว่าการเลือกตั้งคราวนี้ ก
กตรับบทหนักมาก นี่ยังไม่ทันไรเลยนะครับ มีการฟ้องร้อง
อุตลุดเรื่องใหญ่ใหญ่ทั้งนั้น แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่
รู้จะเจอกันยังไงอีก โดยเฉพาะ การเลือกตั้งในส่วนของก
กตเจ็ดคนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งในส่วนของสำนักงานโดย
เฉพาะฝ่ายทีมสอบสวนคดีอันนี้สำคัญมาก เมื่อวานเนี่ยได้เห็น

หัวข่าวบอกว่ากกตปลุกทีมสอบสู้ อิทธิพล คนที่ ปลุกทีมสอบ ก็คือประธานกกตที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่
ชื่อคุณอิทธิพรบุญประคอง ท่านไปปลุกขวัญเจ้าหน้าที่ว่า นี่ ขอให้เจ้าพนักงานยึดมั่นในความเป็นกลาง
ความกล้าหาญ ไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดัน หรืออิทธิพลใดๆ แม้จะเจออิทธิพลแต่ขอให้มั่นใจในอิทธิพร
อ้าวท่านก็เล่นคำของท่าน แม้จะเจออิทธิพลก็ขอให้มั่นใจ ในอิทธิพร
ช่วงนี้คอการเมืองพักการเมือง ฟังวาทะจากท่านประธานกกตแล้วก็อุ่นใจว่าเออ
ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นกลาง เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมากกตถูกจับตามองเยอะครับ
ว่าการเลือกตั้งคราวนี้ จะมีความเป็นกลางให้กับพรรคการเมืองมากน้อยแค่ไหน
จะถูกครอบงำไหม จะสั่งได้ไหม นี่ก็เป็นประเด็นมาต่อเนื่อง
ฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าตัวประธานเองนั่นแหละก็อย่าหวั่นไหวครับ
ต้องต่อสู้กับแรงกดดันให้ได้ถ้ามีแรงกดดัน เพื่อให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรม
เพราะตัวประธานเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้านึกอะไรไม่ได้ก็ขอให้นึกถึงในอดีตที่ผ่านมา
ให้นึกถึงหน้าพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ ให้นึกถึงหน้าคุณปริญญานาคจักรี
ที่จัดการเลือกตั้ง แล้วก็พ้นหน้าที่ไปแล้ว แล้วตอนหลังเขาก็ไปขุดคดีมาฟ้องร้องกัน
ว่าดำเนินการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเรื่องนั้นเรื่องนี้สุดท้าย ติดคุกครับ
ติดคุกครับ ก็ขอให้ท่านประธานและคณะกรรมการกกตอีกหกคนรวมเป็นเจ็ดคน
ท่านเลขาข้อกตทีมงานสอบสวนดูเรื่องนี้ไว้เป็นตัวอย่างครับ
การเลือกตั้งคราวนี้ไม่เฉพาะเป็นเดิมพันเฉพาะพรรคการเมือง
แต่เป็นเห็นเป็นเดิมพันของการทำงานของกกตชุดนี้ด้วยครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
นะครับอาจารย์สุภาพวิเคราะห์ให้เห็นเลยนะฮะว่ากกตจะต้องทำหน้าที่อะไรอย่างไรเข้มข้นแค่ไหนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับก็ คนก็เป็นห่วงเรื่องนี้กันเยอะแต่ว่า ประธานกกตท่านก็ท่านก็ให้ความมั่นใจ
ฉะนั้นหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนครับ
นึกว่าการเวลาพิสูจน์คุณอิทธิพร นะขอบคุณอาจารย์ประภาสนะขออภัยฮะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ขีดเส้นใต้เมืองไทยให้เราได้ทราบ
เรื่องของการเมืองอาจารย์สุภาพคลี่ขจายมาขีดเส้นใต้แบบนี้ทุกวันเลยนะครับ